แข็งถ้าเจอหมาเห่ากับงูเห่ากลัวอะไร?

คิดว่าใครจะกลัวใคร

นี่ไงหมาหมู่

โอ้โหส่วนงูเห่าเนี่ยมาตัวเดียวยาวสองเมตร

แล้วบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านคนใหญ่

เป็นผู้ใหญ่บ้านเลี้ยงหมาไว้ซะเยอะเลยครับ
อยู่ที่หมู่สามตะบนพระรับอำเภอเมืองขอนแก่นครับ
ทีมข่าวก็เลยโทรไปคุยกับผู้ใหญ่สุขสรรโยคุณครับ

ตอนนั้นผมเดินอยู่ในบ้านได้ยินเสียงเหมือนงูเลื้อยในพงหญ้า
ใกล้กับจุดที่นักกีฬาวอเล็กบอลหญิงทีมเทศบาลมาซ้อมกันอยู่เป็นประจำ
ผมก็กลัวสิกลัวว่าเด็กจะเป็นอันตรายที่มาซ้อมวอเล็กบอลกันเนี่ย
เลยพยายามค้นหาอืมงูเห่านี่กำลังจะหาไม้มาไล่เลย
แต่หมาที่เลี้ยงไว้นี่ทำหน้าที่แทนกระโจนเข้าไปใส่ซะก่อนเลยครับ
แล้วยังมีเพื่อนหมาแถวนั้นมาช่วยรุมด้วยนะแบบเจ็ดต่อหนึ่งนี่

งับหัวตัวหนึ่งงับหางตัวหนึ่งขาดสองท่อนเลย
แล้วหมาทั้งหมดก็ไม่โดนงูเห่ากัดแม้แต่ตัวเดียวครับ